สถานการณ์โควิดระบาดแบบนี้ค่ะเราก็จะได้เห็นน้ำใจคนไทยหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ
อย่างเช่นสาวคนนี้ค่ะคุณเอิญจีรวรรณค่ะ
ที่ขอเป็นตัวแทนนะคะมอบหน้ากากอนามัยแบบผ้ามัสลินค่ะ
จำนวน สามพัน ชิ้นแล้วก็เจลล้างมือแอลกอฮอลอนามัยด้วยนะคะ
จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ขวดค่ะให้กับส่วนราชการแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ
โดยเอิญค่ะเผยว่าจะมอบให้กับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์
แล้วก็สำนักงานเขตทวีวัฒนาค่ะ
เพื่อให้คุณตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่ดูแลแล่นต่างค่ะ
รวมถึงตัวแทนชุมชนนะคะเพื่อแจกให้กับประชาชนที่ขาดแคลนด้วย
โดยงานทหารก็แจกนะคะประชาชนทั่วไปที่เดินทางมารับด้วยตัวเองก็แจกเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ปฏิบัติตามกติกานะคะ
ในการยืนเข้าคิวห่างกัน หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ
แล้วก็ไม่ยืนรวมกลุ่มกันในช่วงรอวัดไข้ค่ะ
รวมทั้งนะคะยังกดเจลแอลกอฮอลล้างมือ
ส่วนประชาชนที่มาลงทะเบียนค่ะได้รับแค่เจลแอลกอฮอลล้างมือไปค่ะ
แต่หน้ากากเนี่ยหน้ากากอนามัยหมดซะก่อนนะคะ
ทางทีมงานจะรีบทำการผลิตแล้วก็ส่งปรายศนีย์ไปให้ทุกท่านที่ได้ลงทะเบียนไว้
จนถึงหน้าบ้านเลยนะอันนี้น่ารักมากเลย
ก่อนบอกว่าอยากจะขอให้ทุกท่านปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า
ช่วยกันกักตัวอยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ
ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวดีนะคะ
ที่ร่วมกันทำกิจกรรมดีเพื่อสังคมเช่นกันค่ะ
ด้วยการเปิดรับบริจาคเงินหรือว่าซื้อสินค้าของสะสมนะคะ
จากแฮชแท็กตลาดนัดฮอตเทสค่ะ
เพื่อนำไปสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนนะคะ
โดยหนุ่มนิชคุณค่ะก็ได้โพสต์ข้อความนี้ลงในอินสตาแกรมด้วย
พร้อมเขียนขอบคุณแฟนคลับค่ะก็เป็นรูปหัวใจนะ
แล้วก็แฮสแท็กฮอสเทจแฮสแท็กน่ารักอะไรเบอร์นี้
ใครที่อยากร่วมทำบุญนะคะก็สามารถไปร่วมบริจาคได้เลยนะคะ
ก็ตามแฮสแท็กไปเนาะอันนี้น่าจะง่ายที่สุดละกันนะคะ
อยากจะร่วมทำบุญกับหนุ่มนิชคุณแล้วก็แฟนคลับหนุ่มนิชคุณเนี่ย
สามารถร่วมบริจาคได้เลยนะคะหรือว่าซื้อของเล็กๆน้อยๆง่ายๆแบบนี้ก็ได้
อีกสิ่งหนึ่งที่น่ารักที่เหล่าแฟนคลับทำได้นะคะ
ไม่ได้ทำให้กับศิลปินของตัวเองแต่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะ